มาดูเหตุการณ์นี้ที่ชัยภูมิค่ะเป็นเรื่องของสามีภรรยาแทนที่จะรักกันให้ดีนะคะ
กลายเป็นว่าทะเลาะกันถึงขั้นที่ตัวภรรยาคว้าปืนมายิงสามีจนเสียชีวิต
แล้วทิ้งศพสามีเอาไว้คืนหนึ่งอยู่กับศพคืนนึงไม่ยอมบอกใคร
รอวันถัดไปถึงจะไปบอกผู้ใหญ่บ้านถึงจะไปหาตำรวจ
แต่ประเด็นคือข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมข้อมูลเบื้องต้นตอนแรกสุดเลยที่ได้มาก็คือ
สามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันเรื่องแบ่งยาบ้ากันไม่ลงตัวเหมือนกับแย่งยาบ้ากันนะคะ
แต่ล่าสุดตัวภรรยาที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาให้ข้อมูลอีกมุมนึงเขาบอกไม่ใช่
ไอ้ที่เป็นข่าวออกมาว่าแย่งยาบ้ากันแบ่งยาบ้ากันไม่ลงตัวเลยถึงขั้นฆ่ากันตายเนี่ยมันไม่ใช่
เรื่องราวเป็นยังไงลองฟังดูค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชายป่าใกล้เชิงเขาที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะคะ
ตำรวจสพหนองบัวแดงแพทย์เวรเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
พบศพนายยุทธพงศ์แสงจันทร์อายุ สามสิบ
หงายใกล้บ่อน้ำกลิ่นเหม็นแล้วอะค่ะ

ในกระเป๋ากางเกงมียาบ้าแปดเม็ด
ผู้ก่อเหตุคือนางเบียนามสมมุติอายุยี่สิบสามปีเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
มีลูกด้วยกันนะคะลูกชายยังเด็กมากอยู่เลย
อายุแค่สองขวบครึ่งวัยกำลังน่ารัก
นางเบียร์รับสารภาพว่าทะเลาะกันโมโหเอาปืนยิงสามีจนเสียชีวิต
เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราตามเรื่องนี้ต่อ
ได้คุยกับนางเบียร์ผู้ก่อเหตุนะคะ
นางเบียบอกว่าไอ้ที่มีข่าวไปตอนต้นว่า
สาเหตุคือแย่งยาบ้ากันเสพแบ่งยาบ้ากันไม่ลงตัวถึงขั้นยิงกันตายเนี่ยนะ
ไม่จริง เธอบอกว่าจริงแล้วตอนเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้
กับสามีออกไปหาของป่าสามีพกปืนแก๊ปติดตัวไปด้วย
กำลังเก็บเห็ดกันอยู่สามีถามเธอว่า
แอบนอกใจไปมีอะไรกับคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย
เธอก็ปฏิเสธไปบอกว่าไม่ใช่ไม่มีอะไรกับใคร
จะไปมีอะไรกับใครได้ยังไงสาบานให้ตายไปเลยก็ได้นะ
บอกว่าเหตุผลที่สามีสงสัยเธอแบบนี้
ก็เพราะว่าเธอไปสนิทกับอดีตพี่เขย
ที่เคยขอยืมรถพาลูกไปหาหมอตอนป่วย
หรือเวลาไม่มีเงินก็จะโทรไปยืมเงินจากอดีตพี่เขยคนนี้เป็นประจำ
สามีก็เลยเข้าใจผิดเธอก็พยายามจะอธิบายสามี
สามีเธอไม่เชื่อค่ะสามีตบเธอตีเธอกระทืบเธอ
ทำร้ายจนเธอล้มไปอยู่ในไร่ สามีบีบคอเธอนะคะ
เธออ้างว่าสามีจับหัวเธอกดน้ำในทุ่งนา
ขัดขืนจนสู้หลุดมาได้เลยหยิบปืนแก๊ปของสามีนี่แหละค่ะ
มาตั้งท่าขู่แต่สามีเดินมาจับปลายกระบอกปืน
จ่อหน้าอกตัวเอง แล้วท้าเธอว่ากล้ายิงก็ยิงเลย
ตอนนั้นเธอคิดว่าถ้าเธอไม่ยิงเธอโดนสามีฆ่าตายแน่
เธอเลยลั่นไกลเลยค่ะกระสุนเข้ากลางอกสามีจนเสียชีวิตค่ะ
ที่ตรงนั้นเลยเธอก็ช็อกสติแตกเธอบอกทำอะไรไม่ถูก
เอาปืนไปเก็บที่บ้าน แล้วรอตำรวจมาจับ
อันนี้คือคำให้การของผู้ต้องหานะคะ
เธอบอกว่าตลอดระยะเวลาที่คบกัน สามสี่ ปีเนี่ยเธอโดนสามีทำร้ายตลอดเลย
เคยถูกทำร้ายจนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเคยแจ้งความมาแล้ว
แต่ด้วยความรักก็ย้อนกลับไปอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเรื่องยาเสพติดแย่งยากันเสพแบ่งยากันไม่ลงตัวนะคะ
แต่ยอมรับว่าสามีเสพยาจริง
ไอ้ที่ทะเลาะกันมันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดคิดว่าเธอไปมีคนอื่นค่ะ นี่คือความจริง นั่นแหละ ยิงยอมรับว่ายิงนี่คือยิงเพราะป้องกันตัวผู้ใดที่ยอมให้เขาจนจืดจนเตะเป็นบ่จ้าเจ้าของเป็นผู้หญิงเขาก็ต้องสู้ จังไหนก็ตายถ้าเขาบ่ตายเมื่อนั้นหนูก็ต้องตายเมื่อนั้น
แต่ก็ด้วยความที่ที่ตัวผู้ตายมียาเสพติดอยู่ในกระเป๋า
แล้วก็ตอนเป็นข่าวตอนแรกเลยเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเธอรับสารภาพว่าทะเลาะกันแย่งยาบ้าอย่างนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายเธอปฏิเสธบอกไม่ใช่เป็นเรื่องของความเข้าใจผิด
คุณแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
นางดวงพรนามสมมุติก็บอกว่าที่บ้านอยู่กันสี่คนก็มีแม่มีพ่อตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ลูกชาย
ส่วนตัวผู้เสียชีวิต ก็ไปมาหาสู่กันเป็นครั้งคราวอะค่ะ
ปกติลูกสาวแม่กับสามีทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันเกือบทุกวันอะ
ตัวฝ่ายชายเขาขี้หึงชอบว่าลูกสาวชอบว่าลูกสาวแม่ว่านอกใจไปมีคนอื่น
ก็เคยเตือนนะคะแต่เตือนไปลูกเขยก็ด่าแม่ค่ะ
ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะของการป้องกันตัวจริง
หลังเกิดเหตุครอบครัวของผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์มาตะโกนด่า
เอาหินมาปลาใส่บ้าน มาขู่จะฆ่าล้างโคตรทำแบบนี้สี่ครั้งแล้วมาขู่สี่ครั้งแล้ว
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกกลัวมากค่ะ
นอนเบิ้งเห็นมันทุบเห็นทุบประตูบ้านลูกสาวก็เห็นมันทุบมันแบกปืนกลับมาพร้อมถ้า
อยู่หันกระต่าย ถ้ามีคนอยู่หันกระต่ายเพราะว่าคนข้างบ้านน่ะเอิ้นแม่หนีเอิ้นใส่บ้านแม่หนีเอิ้นไปอยู่บ้านอาศัยบ้านเขา มียิงปืนขู่ไหมแม่ ยิงปืนขู่เราเหรอ คู่ลูก คู่หมู่บ้านบ่คู่จ้ะ
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุค่ะ

ไปคุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเขาทะเลาะกัน
สามีพระยาคู่นี้ทะเลาะกันทุกวัน
ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่าคือสงสารตัวฝ่ายหญิงอะนะคะ
รู้ว่าตัวฝ่ายหญิงโดนสามีทำร้ายตบตีมาตลอด
ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตบ้างค่ะ
ไปคุยกับพ่อของผู้เสียชีวิตในจำลองอายุหกสิบสี่
พ่อบอกว่าลูกชายก็นิสัยนักเลงแต่ก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
คบกับเบียร์ได้สี่ปีเบียร์ต่างหากล่ะฝ่ายหญิงต่างหากล่ะ
นิสัยดุมาก ชอบเถียง มีปัญหาทะเลาะกับลูกชายพ่อบ่อยมาก
ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยตบตีฝ่ายหญิงนะคะ
แต่ลูกชายนั่นแหละมาเล่าให้ฟังว่าเคยเห็นเบียร์ไปตัดอ้อยกับผู้ชายคนอื่น
ดูแล้วจากเหตุการณ์ผมก็ดูกับร้อยเวรท่านก็มาสอบอยู่สอบประคำกับผมแล้วผม
เรื่องมือที่สามมีชู้มีอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ไม่อยากปักปำใส่ร้ายเขาหรอกผมคิดว่า ไปตัดอ้อยนะ
พูดตรงเลยไปตัดอ้อยนี่คนที่ไปตัดด้วยบ้านนวลล้านเนี่ยเขาก็บอก
คนนี้มันกลับมาก่อนครับแล้วคนหนึ่งไปรับหลาน
อยู่ที่ป่าอ้อยนะก็ไปเจอเมียมันแฟนมันนี่แหละ
กับคนอื่นนะครับเรียกไม่ไม่
ไม่ไม่ครับไม่กับคนอื่นเลยนะครับ
แกก็มาบอกให้ผมฟังว่าสงสัยเขาจะอยู่กัน
ไม่ได้เขาจะเรียกคนใหม่ก็ช่างเขาเถอะ

ผมเลยไม่อยากบอกความใส่ร้ายเขาหรอก
ทีมข่าวของเราก็เลยถามเรื่องคดีไปที่ผู้กำกับการสพหนองบัวแดงนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเบื้องต้นแจ้งสองข้อหาค่ะ
สำหรับตัวผู้ก่อเหตุก็คือนางเบียร์ที่เป็นภรรยา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบออาวุธปืน
พรุ่งนี้ส่งตัวฝากขังไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งต้องรอผลตรวจปัสสาวะของผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ

คือต้องดูว่าที่อ้างว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายก่อนเนี่ย

เธออ้างว่าป้องกันตัวค่ะก็ต้องไปดูว่ามันใช่ไหมมันจริงไหม
ส่วนเรื่องของการแย่งยาบ้าที่เธอบอกว่าไม่จริง
ก็ต้องดูว่าเธอมียาเสพติดอยู่ในร่างกายไหม
ปัสสาวะสีม่วงไหมอันนี้มันก็ต้องชัด
ส่วนประเด็นที่ว่าญาติของผู้เสียชีวิตติดใจนิดนึงอะค่ะว่า
ก่อเหตุคนเดียวจริงเหรอ นางเบียร์คนเดียวเนี่ยนะ
อาจจะมีใครร่วมก่อเหตุหรือเปล่าตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ถ้าญาติของผู้เสียชีวิตยังติดใจสงสัยตำรวจก็จะสืบเพิ่ม
หาหลักฐานเพิ่มให้มันสิ้นสงสัยเช่นเดียวกันกับเรื่องของยาเสพติดนะคะ
ยาบ้าแปดเม็ดที่อยู่ในกระเป๋าของผู้เสียชีวิตนะคะครับเดี๋ยวขยายผลต่อค่ะอืม
ว่ามันไปอยู่ในกระเป๋าเขาได้ยังไงด้วยใช่ไหม ค่ะ